ตามความคืบหน้าต่อกับเหตุฆ่าโหดที่จังหวัดพิศนุโลกนะคะ
เป็นเรื่องของความรักที่ไม่สมหวัง
ผู้ชายคนนึงไปหลงรักครูคนนึงแต่ผู้หญิงไม่เล่นด้วย

สุดท้ายค่ะเก็บความแค้นไว้ไม่ไหวไปยิงเขาตายนะคะ
ล่าสุดค่ะญาติญาติก็ไปรับศพสองเหยื่อที่ถูกมือปืนนี้ยิงนะคะ
ด้วยความโศกเศร้าเสียใจที่นิติเวชโรงพยาบาลพุทธชินราช
ตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดพิศนุโลกค่ะ
ผู้ตายคือนายบุญถมนนทโคตรอายุหกสิบแปดปี
กับนายจันไดมีดาอายุเจ็ดสิบสองปีนะคะ
ส่วนคนก่อเหตุชื่อว่านายสมหมายนุบุญมาอายุห้าสิบสี่ปี
เป็นชาวบ้านในหมู่บ้านเดียวกันเนี่ยแหละค่ะซึ่งตำรวจเนี่ยจับตัวได้แล้ว
อย่างที่บอกว่าที่น่าตกใจคือเขาบอกว่าไม่ได้ตั้งใจมายิงแค่สองศพนี้
ตั้งใจจะยิงให้ตายถึงสี่ศพเพียงแต่ว่าลูกกระสุนปืนมันมีจำกัด
ก็เลยฆ่าได้แค่สองศพนะคะเขาเล่าให้ฟังว่า
มูลเหตุจูงใจมันเริ่มมาจากที่ว่าเขาไปหลงรักสาววัยสี่สิบห้าปี
ซึ่งเป็นหลานสาวของผู้ตายทั้งสองคนมานานแล้ว
ผู้หญิงเนี่ยประกอบอาชีพเป็นครูแต่หลงรักมานานเท่าไหร่ผู้หญิงก็ไม่ยอมเล่นด้วยค่ะ
แถมฝ่ายญาติญาติก็กีดกันด้วย
ให้คุณผู้ชมดูแผนผังความสัมพันธ์ครอบครัวเกี่ยวกับผู้ก่อเหตุด้วยหน่อยแล้วกันนะคะ
จะได้เห็นภาพที่เข้าใจชัดมากขึ้น

หลงรักผู้หญิงเราขอใช้ชื่อสมมุติว่าคือครูเอละกันนะคะ

ซึ่งผู้หญิงเนี่ยมีอาก็คือนายบุญถม แล้วก็มีอาเขยก็คือนายจันไดนะคะ ซึ่งครูเอไม่สนใจนายสมหมายเลย แถมนายบุญถม
กับนายจันไดก็พยายามห่ามปรามกีดกันตลอดเวลา สุดท้ายสมหมายเลยแค้นค่ะครับ
กีดกันนักใช่ไหมไม่รักเขานักใช่ไหม
เขาเลยบอกว่างั้นก็ตายให้หมดก็แล้วกัน
อย่างที่บอกอยากจะยิงให้ตายทั้งสี่คน
ก็คือผู้ตายทั้งสองคนคือนายบุญถมกับนายจันได
แล้วก็ตัวครูเอผู้หญิงที่เขาหลงรัก
แล้วก็อยากจะฆ่าพี่เขยของครูเอด้วย
แต่อย่างที่บอกค่ะเขามีลูกปืนแค่สองลูกต้องเลือกว่าจะฆ่าใครแค่สองศพ
ตัดสินใจฆ่านายจันไดกับนายบุญถมนะคะ เนี่ยค่ะคำสารภาพของเขา
ส่วนบรรยากาศการรับศพที่นิติเวชโรงพยาบาลพุทธชินราชพิศนุโลกก็แน่นอน
ไม่มีใครทำใจกับเหตุการณ์นี้ได้นะคะลูกหลานก็มาร่วมรับศพผู้ตายที่เป็นญาติญาติกันทั้งหมด
เสียใจกันทั้งหมดเลยค่ะเขาบอกว่า ลูกชายในบุญถมนะคะ
ลูกชายวัยห้าสิบปีเนี่ยบอกเลยว่านายบุญถมมีลูกสามคน
ซึ่งแต่ละคนก็แต่งงานมีครอบครัวแยกครอบครัวกันไปหมดแล้ว

ตอนที่รู้เรื่องเนี่ยก็คือ
เท่าที่ทราบก็คือว่านายสมหมายเนี่ย
หาว่าพ่อของเขากับอาของเขาเนี่ยกีดกัน

แล้วก็หาว่าไปพูดจาเหมือนดูถูกว่าเออไม่เจียมกะลาหัวตัวเองเลย

หาว่าถูกกีดกันเพราะว่าตัวเองอายุห้าสิบสี่ทำงานก่อสร้างอะไรก็ว่าซึ่งความจริงแล้วเนี่ยมันไม่ใช่เลย
เราได้คุยกับคุณครูท่านนี้ด้วยนะครับทุกผู้ชมครับเดี๋ยวรอฟังนะฮะว่ามันจะเป็นไปอย่างที่ผู้ต้องหากล่าวอ้างหรือเปล่า
คือถ้าบอกว่ากีดกันถูกกีดกันเนี่ย
แสดงว่าถูกกีดกันความรักก็คือต้องรักกันแล้ว
ใช่แล้วถูกห้ามไม่ให้รักกัน
ถูกห้ามไม่ให้รักกันแสดงว่าต้องรักกันแล้ว
แต่ว่าความจริงแล้วไม่ใช่นะฮะเดี๋ยวรอฟังคุณครูนะครับ

หลังจากรับศพมาจากโรงพยาบาลพุทธชินราชนะครับทางครอบครัวได้นำศพนายบุญถมมาตั้งที่บ้านนะครับ
ตั้งบำเพ็ญกุศลที่บ้านในบ้านกกมะโมงอำเภอนครไทยจังหวัดพิศนุโลกนะฮะ

บอกว่าก่อนจะเกิดเหตุเนี่ยเธอนั่ง ทานข้าวมื้อเช้าอยู่ที่ประตูหน้าบ้าน
ขณะนั้นนายบุญถมสามีเพิ่งกลับมาจากการเก็บหอย
แล้วกำลังจะไปล้างตัวก็ไปตรง ที่เป็นจุดที่เป็นโอ่งหน้าบ้านนะฮะ
นายบุญถมนี่อายุหกสิบแปดนะฮะอีกคนหนึ่งที่เสียชีวิตนี่นายจันไดอายุเจ็ดสิบสองแล้วนะครับ ค่ะ
ภรรยาของนายบุญถมบอกว่าสักพักหนึ่งนายสมหมายขี่จักรยานยนต์มาจอดที่หน้าบ้านของน้องสาว
ซึ่งอยู่ติดกัน โดยไม่ได้ดับเครื่องยนต์นะครับแล้วเดินมาหลบอยู่ตรงหลังแท้งน้ำข้างบ้าน
ถือปืนลูกซองยาวมาด้วยนะครับแล้วก็ซุ่มยิงอยู่ตรงนั้น
จากนั้นก็ยิงตรงใส่นายบุญถมสามีของเธอตอนที่ไปล้างตัวนะครับจนล้มลงเสียชีวิต
นายสมหมายเนี่ยยังหักลำกล้องดีดปลอกกระสุนปืนออก แล้วใส่กระสุนไปอีกหนึ่งนัด
จากนั้นก็ขี่จักรยานยนต์ไปบ้านนายจันไดวัยเจ็ดสิบสองปีที่อยู่ห่างจากบ้านนายบุญถมประมาณสามร้อยเมตร
แล้วใช้ปืนกระบอกเดียวกันยิงนายจันไดนะครับแล้วก็ขี่จักรยานยนต์หลบหนีไป
โอ้ยฉันจะช็อกตาย จะช็อกเห็นกับตาจะช็อกตายนะเลือดก็เต็มไปหมดเลย
นัดเดียวอะ โอ้โห น่าจะผูกที่อื่นได้ไปหาหมอหาอะไรบ้าง
คาที่เลยค่ะไม่เคยได้เปลี่ยนใจให้เขา
เขาว่าไม่รักเขาว่าไม่เอาอันนี้อันนี้ก็กลัวเขาจะมาทำร้ายหลานตัวเอง
เหมือนกับว่านายสมหมายเนี่ยจะชอบหลานชอบหลานที่เป็นครูเนี่ยนะ
ค่ะชอบเขาหลานนั้นหลานนั้นเขาเราถามเขาเขาก็ว่าไม่ชอบเขาก็ว่าไม่เอา
บอกอาวเขานะ แล้วเขาก็กลัวไปทำร้าย
นี่ฮะเขาก็ยืนยันนะฮะว่า ผู้หญิงที่เป็นครูที่
ผู้ต้องหามาหลงรักแอบชอบเนี่ยเขาไม่ได้สนใจอะไรด้วยนะครับ

กับนายบุญถมที่เป็นพี่ชาย

ที่สำคัญนางกองคำบอกว่าวันเกิดเหตุที่สามีถูกยิงเสียชีวิตเนี่ยนะ
เธอกับสามีกำลังทำพิธีสืบชะตากันอยู่ด้วยทำนะฮะ
พอทำพิธีสืบชะตาเสร็จนายจันไดเนี่ย
ถูกนายสมหมายมายิงใส่ทันทีนะครับตอนนั้น นางกองคำกับทุกทุกคนเนี่ย
อยู่ในพิธีก็ไม่รู้มาก่อนว่านายสมหมายเนี่ยไปยิงนายบุญถมมาแล้วนะฮะ
ก่อนจะมายิงนายจันได นางกองคำบอกว่าสาเหตุที่นายสมหมาย
มายิงสามีกับพี่ชายของเธอคาดว่านายสมหมายน่าจะเกิดอาการหลอนยาเสพติด
แล้วเข้าใจผิดคิดว่าสามีกับพี่ชายเนี่ยไปขัดขวางความรัก
เพราะว่านายสมหมายเนี่ยมาแอบชอบหลานสาวที่ทำงานเป็นครูมาหลายปีแล้ว
ซึ่งความจริงแล้วเนี่ยสามีของเธอก็คือนายจันไดเนี่ย
ไม่เคยยุ่งเกี่ยวอะไรด้วยกับเรื่องนี้เลย
นางกองคำบอกว่าทำพิธีสืบชะตากันอยู่ครับทุกผู้ชมครับ
ผู้สื่อข่าวของเราก็เลยไปคุยกับหมอทรงประจำหมู่บ้านนะฮะ
ค่ะ หมอทรงประจำหมู่บ้านเนี่ย
บอกว่าก่อนหน้านี้ลูกของนายบุญถม ซึ่งก็คือหลานของนายจันไดเนี่ย
ได้ทักเมื่อสามวันก่อน
ว่าขณะที่นายจันไดกับนางกองคำเนี่ยนะสองสามีภรรยาเนี่ยเขาเดินทางไปในงานศพพระ ที่วัดในหมู่บ้าน
ก็ขี่จักรยานยนต์ซ้อนท้ายไปด้วยกันแต่พอไปถึงวัด หลานกลับถามว่าเอานางกองคำไม่มาด้วยเหรอนายจันไดเขาเป็นคนขี่นะฮะ
เพราะว่าไม่เห็นซ้อนท้ายมาด้วยนายจันไดตอนนั้นก็งงว่าเออมาด้วยกันแท้
ทำไมหลานเห็นมาคนเดียว ทั้งทั้งที่มากันสองคนแบบนี้นะฮะ ค่ะ
อันนี้ตามคำบอกเล่าของร่างทรงที่บอกกับเรานะครับ
ตอนนั้นทางหลานเขาก็เลยมองว่าโอ้สงสัยจะเป็นลางไม่ดีซะแล้ว
ก็เลยมาหาหมอร่างทรงประจำหมู่บ้านให้ช่วยดูดวงให้หน่อย
ซึ่งตอนนั้นน่ะร่างทรงก็มาประทับในร่างของเธออันนี้หมอทรงเขาบอกกับเรานะฮะ
ตามคำกล่าวอ้างนะ แล้วก็ทำนายว่านางกองคำเนี่ยชะตาขาด
ให้รีบทำพิธีสืบชะตา ส่วนนายจันไดเนี่ยแค่ดวงตก
แต่ก็ต้องทำพิธีสืบชะตาเหมือนกัน ยังไงก็ขอให้ทำคนละวันก็แล้วกัน
เพราะอยู่บ้านเดียวกันทำพร้อมกันไม่ได้
เช้าของเมื่อวันเกิดเหตุนะครับนายจันไดเนี่ยโทรมาหาหมอร่างทรงนะครับ
บอกให้ไปทำพิธีสืบชะตาแต่เช้าเลยเธอก็ไป
ปรากฏว่านายจันไดเนี่ยนะฮะให้ภรรยาเนี่ยทำให้ นายจันไดกับภรรยาเนี่ยพร้อมกันเลย
เพราะกลัวว่าภรรยาเนี่ยจะมีอันเป็นไปถ้าทำให้ใครคนใดคนหนึ่งก่อนเนี่ย
เดี๋ยวจะไม่ทันเธอก็เลยทำให้
บอกว่าระหว่างทำพิธีนะครับไม่มีอะไรผิดปกติ
แต่พอหันหน้าไปทางนายจันไดตอนนั้นรู้สึกตกใจวิวแปลก
ก็คือนายสมหมายขี่จักรยานยนต์มาถึงแล้วยิงใส่นายจันได ค่ะ

บอกกับเรานะครับบอกว่าในช่วงพิธีสืบชะตาเนี่ย
ทำขึ้นในบ้านนายจันไดเนี่ยมีกันอยู่เจ็ดคน
ก็คือร่างทรงที่เป็นผู้หญิง
มีนายจันไดมีนางกองคำที่เป็นภรรยา
แล้วก็มีลูกสาวนางกองคำมีพี่สะพ้ายของนางกองคำ
กับลูกสาวของนายบุญถมแล้วก็สามีที่ไปร่วมพิธีด้วย
พอทำพิธีเสร็จทุกคนก็ผูกข้อไม้ข้อมือกัน
อยู่เธอได้ยินเสียงประตูเปิดดังแก๊ก
เนื่องจากประตูปิดไว้เพราะกลัวลมพัดแล้วเทียนจะดับ
จากนั้นนายสมหมายก็ถือปืนเข้ามาทำท่าจะยิงนายจันได
นายจันไดเห็นก็ทำท่าจะลุกหนี
จังหวะนั้นนายสมหมายก็เลยยิงใส่ไปก่อนหนึ่งนัด
แล้วก็วิ่งหลบหนีไปทุกคนตอนนั้นก็แตกตื่นกันหมด
นายจันไดเองก็ไปนอนลงล้มฟุบกับพื้น

ซึ่งร่างทรงคนนี้บอกว่าหลังจากนายจันไดล้มลงเธอ

ก็คือเห็นวิญญาณนายจันไดเนี่ยลุกออกจากร่าง

ที่ล้มฟุบไปเพราะถูกยิงเนี่ยเธอเห็นวิญญาณเนี่ยลุกออกจากบ้านลุกออกจากร่าง
แล้วก็เดินออกไปจากบ้าน
แต่พอหลังจากที่ลูกสาวของนายจันไดเนี่ยพาไปส่งโรงพยาบาลนะฮะ
เธอก็ยังเห็นวิญญาณนายจันไดเนี่ยเดินกลับเข้ามาในบ้าน
ก็เลยคาดว่านายจันไดเนี่ย น่าจะกลับมากินข้าว
คือล้มฟุบจากการถูกยิงเห็นวิญญาณเนี่ยออกจากร่าง
แล้วลูกสาวเนี่ยพาไป ส่งโรง พยาบาล อุ้มร่าง พ่อไปส่งโรงพยาบาลร่าง พ่อเอ่อพาร่าง พ่อไปส่งโรงพยาบาล
ซึ่งก็ควรจะอยู่ที่โรงพยาบาล แต่เธอเห็นวิญญาณนายจันไดเนี่ยกลับมาที่บ้าน วิญญาณ

เธอก็เลยสั่งนางกองคำภรรยาบอกให้หาข้าวให้วิญญาณนายจันไดเนี่ยกินหน่อย
เชื่อว่านายจันไดเนี่ยคงเสียชีวิตตั้งแต่ถูกยิงที่บ้านแล้วล่ะ

แล้วก็บอกไปว่าสตาร์แฟนนั้นขาด
แล้วก็เท้านี่ก็ดวงตกเขาก็ว่าอย่างนี้

ไปหาแกแล้วใจจะหักทุกครั้ง
ตัวป้ารู้สึกอะตัวยายเนี่ยรู้สึกเองอะแต่ตอน
ทีมข่าวเราได้ไปคุยกับแม่ของครูเอที่นายสมหมายไปแอบชอบด้วยนะคะ
แม่เนี่ยเล่าเลยบอกโอ้โหวีรกรรมสมหมายเนี่ยมี
มาสามปีแล้วนะ คือสมหมายแอบชอบลูกสาวแม่มานานแล้ว
แต่ลูกสาวแม่ไม่เล่นด้วยแถมก่อนหน้านี้ลูกสาวแม่ก็แต่งงาน
มีครอบครัวไปแล้วเมื่อสามปีก่อนนายสมหมายเนี่ยเคยมาระรานลูกสาว
ตามจีบตามตื้อถึงขั้นเอาหินมาปลาใส่บ้านจนกระจกแตก

แต่พอสมหมายรู้ว่าลูกสาวแม่เลิกกับสามีเท่านั้นแหละ

ล่าสุดวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยลูกสาวเล่าให้ฟังบอกว่า
เห็นสมหมายถือปืนมาซุ่มอยู่ข้างบ้าน

มาก่อเหตุสลดกับอาแล้วก็อาเขยเนี่ยแหละค่ะ มันมาพ่วงบ้าน แล้วก็ไป คุยกันที่กองกำกับเนี่ยกระจกหน้าต่างแตก แล้วก็ คุยกันแล้วก็เสีย ใช้ หน้าต่างนะห้าพัน แล้วก็จบกันมาตั้งแต่